วันนี้เดี๋ยวจะพาไปทานทับทิมกรอบร้านแรกแห่งวงเวียนใหญ่
กรอบหอมอร่อยขนาดไหนติดตามเลยในช่วงตลอดกิน ตลอดกิน ชีวิตติดลบหันมาซบของหวานกัน
ครับ กินข้าวไม่กินหวานไม่ได้นะครับ จะผอมได้ไงในใจก็มีแต่ของหวาน ถ้าอยากทานของหวานนะคะ เชิญที่ทับทิมกรอบแม่ดวงพรได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อิมนะคะ เจ้าของร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรนะคะ
เมื่อก่อนเนี้ยลูกค้าจะรู้จักในชื่อทับทิมกรอบวงเวียนใหญ่นะคะ
เพราะว่าเราเปิดมาเป็นเจ้าแรกของวงเวียนใหญ่เลยอะค่ะ
ก็ประมาณ สี่สิบหก ปีแล้วอะค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย
ไม่ว่าจะเป็น texture หรือว่ารสชาติอะค่ะ ก็คือจะแตกต่างจากที่อื่น
เม็ดทับทิมของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ทำเม็ดใหญ่มาก
เพราะว่าเราต้องการให้สีแล้วก็เม็ดทับทิมของเราค่ะ
มีลักษณะคล้ายๆกับผลของทับทิมจริงๆ แป้งบางมาก
เพราะฉะนั้นเวลาทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้สัมผัสถึงความกรอบทั้งนุ่มของแป้ง
แล้วพอเจอกับน้ำเชื่อมน้ำกะทิหอมๆไปมันทานแล้วมันก็จะเย็นชื่นใจอะค่ะ
แล้วก็มะพร้าวกะทิหรือมะพร้าวแก้วก็จะมีรสชาติที่หวานหอม

เราก็จะเอามาเคี่ยวอะค่ะจะทำให้มีความหอม
น้ำเชื่อมของเราเนี่ยก็จะต้องไปเคี่ยวมันก็จะออกมามันก็จะเข้มข้น

ค่ะ จริงๆแล้วสูตรของคุณยายเนี่ยเก่ามากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าเลยด้วยซ้ำที่ถ่ายทอดกันมา เพราะฉะนั้นลูกค้าของเราเนี่ยก็จะมีทานตั้งแต่เด็กๆจนโตจนแบบพาลูกพาหลานมาทาน ซึ่งเราจะได้ยินลูกค้าพูดว่าเนี่ยแม่ทานตั้งแต่สมัยแม่ยังเด็กๆนะ หรือว่าบางคนก็บอกว่า

เข้าปากคำแรกก็คือมันก็จะได้ถึงความหอม ความหวานของน้ำเชื่อมน้ำกะทิ
แล้วก็ความกรุบกรอบของทับทิมกรอบ
แล้วก็ความเหนียวหนืบของมะพร้าวแก้วนะคะ
และแห้วของเราเนี่ยก็จะมีความกรอบ

แล้วมันก็หวานเย็นหอมชื่นใจเลยอะค่ะ
เราก็จะมีสลิมเสริมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
เส้นเนี่ยจะมีความบางเหนียวนุ่ม
แล้วก็ทานกับน้ำเชื่อมน้ำกะทิของเราค่ะ

แล้วก็สลิมของเราเนี่ยก็ยังสามารถจะใส่ทานกับทับทิมกรอบ
มะพร้าวแก้วแล้วก็แห้วสยามของร้านเราได้ด้วยค่ะ
เราจะใส่เป็นถ้วยพลาสติกพร้อมทานนะคะ
ก็สามารถที่จะเอาไปฝากคนอื่นได้
เพราะว่าแพ็กเกจมันก็ค่อนข้างจะออกสวยอยู่
อย่างอันนี้นะคะจะเป็น original ของเรา
นะคะ ก็คือจะเป็นทับทิมกรอบมะพร้าวแก้วแล้วก็แห้วนะคะ

แล้วก็อันนี้เป็นรวมมิตรนะคะ รวมทุกอย่างเลย
ใส่สลิมด้วยก็ สี่สิบห้า บาทค่ะ
แล้วก็ราคากลับบ้านนะคะ จะเท่ากันกับทานที่หน้าร้านเลยค่ะ
แล้วเราก็มีไซส์ใหญ่ด้วยอะค่ะ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกว่าจะใส่ทุกอย่างเลยไหม
หรือจะเลือกใส่ทับทิมใส่มะพร้าวได้หมดเลยค่ะ
ร้านตั้งอยู่ถนนลาดย่านะคะ
ปากซอยลาดย่าสองฝั่งตรงข้ามกับห้างแพลตฟอร์มนะคะ
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ
จะหยุดเฉพาะวันพุธสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะคะ
ฝากร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรด้วยนะคะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ใครอยากหาของหวาน
ก็เชิญที่ร้านทับทิมกรอบแม่ดวงพรได้เลยค่ะ
ถ้าจะน่ากินน่าทานขนาดนี้ยอมเป็นเบาหวานเลย
เห็นของหวานแบบนี้แล้วต้องยกให้
กินไปเถอะของหวานแต่ต้องออกกำลังกายให้เต็มที่

แล้วผมบอกตรงว่ามันเลือกไม่ถูก

ใช่ไงก็ได้ครบทุกอย่างเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงนะ